บนท้องถนนมีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งก็ต้องบอกว่าโอ้โหเรื่องนี้เนี่ย
สร้างความเสียหายเพราะว่ามีการชนรถบนถนนนะคะรวดเดียวหลายคันทีเดียวนะคะ
ตอนนี้ตำรวจแจ้งข้อหาคนขับรถที่ต้องบอกว่าเรียกว่าชนดะนะคะ
แล้วก็หลังจากนั้นพยายามจะขับรถหนีด้วยนะคะจนตำรวจต้องหยุดด้วยการยิงยางรถยนต์ของรถคันนั้นค่ะ
เราไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่แยกสิริราชนะคะ ช่วงเช้าวานนี้ค่ะ ครับ
คนขับรถเก๋งคันแดงแดงที่เราเห็นนี่แหละค่ะคือขับไปชน หลายคันเลยทีเดียวนะคะ
จนตำรวจจราจรสนบางกอก
ต้องตัดสินใจเอาปืนยิงยางสกัดเอาไว้ค่ะไปสกัดจับไว้ได้ที่ถนนวังหลัง
คนขับเนี่ยอ้างว่าป่วยเป็นโรคลมชักค่ะ ไม่หยุดนะคะ เนี่ยค่ะชนหลายคันมาก ฮะ
ล่าสุดพันตำรวจเอกสาตราอ่อนรัศมีค่ะผู้กำกับสนบางกอกน้อยแจ้งข้อหาคนขับรถเก๋งคันนี้แล้วนะคะ
ปรากฏว่าอายุ ห้าสิบสอง ปี นะคะโดนไปสามข้อหาก็คือขับรถโดยประมาท ครับ
ทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหายขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัย
และขับรถหลบหนีด้วยค่ะคือคนขับเนี่ยเขาอ้างว่าตัวเองมีอาการชักเกร็ง
จนทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นหลังจากนี้ก็คงจะต้องนำหลักฐานเรื่องนี้
มาแสดงกับทางตำรวจนะคะส่วนวันนี้นะคะพี่ชายของผู้ก่อเหตุ
คือคนขับรถคันสีแดงเนี่ยก็ให้ข้อมูลบอกว่าวันนั้น
น้องชายเขาจะไปฉีดยาที่โรงพยาบาลสิริราชค่ะขับขับรถอยู่เกิดวูบ
แล้วก็ชักกระทันหันสามปีที่แล้วเนี่ยน้องมีอาการลมชักมาแล้ว
แล้วตอนนี้ก็ยังคงต้องรักษาอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ
ผู้เสียหายที่เกิดขึ้นรถที่ถูกชนทั้งหลายเนี่ยนะคะ
ก็มีการพูดคุยกันแล้วในเบื้องต้นบอกว่าจะมีการชดใช้ค่าเสียหายให้นะคะ
เขาบอกเขาขับไปเฉยเขาวูบ อ๋อวูบเหรอ ไม่รู้เรื่องเลย ค่ะ
สามปีที่แล้วเนี่ยพี่เขาได้รักษาต่อเนื่องไหม รักษาทุกวันนี้เรากินยาอยู่
แล้วหลังจากนี้เนี่ยจะปล่อยให้พี่ขับรถปล่อยไหมคะ?

นี่แหละค่ะคือในส่วนของรถเนี่ยก็คงจะเจรจาพูดคุยเรื่องค่าเสียหายกัน
แต่ในกรณีที่เกิดขึ้นนี้มีคนได้รับบัตรเจ็บด้วยนะคะ
อย่างคุณโสพลเจ้าของรถที่ถูกชนเนี่ยเขาบอกเมื่อวานนี้เขาพาแม่ไปโรงพยาบาลสิริราช
ตอนติดไฟแดงอยู่เนี่ยก็โดนรถคันนี้มาชนอย่างรุนแรงนะคะ
คุณแม่เขาหัวแตกและปกติถ้าเกิดเหตุรถชนกัน
ทุกคนก็จะต้องลงมาพูดคุยมาขอโทษมาพูดจากัน
แต่ของเขาเนี่ยก็เนี่ยค่ะก็เกิดเหตุการณ์อย่างที่เราทราบกันค่ะ
ครับผมไม่ได้ชนขนาดชนเบานะอันนี้ชนแรงแต่เขาแบบเหรอ ขอโทษขอโทษขอโทษ ส่วนตัวเราเชื่อไหมคะว่าเขามีอาการชักจริง
ผมไม่เชื่อผมติดใจตรงนี้ว่าเขาไม่ได้ชักจริงเมื่อวานไปตรวจตรง
ไม่นอน ได้มีการพูดคุยเรื่องค่าเสียหายอะไรบ้างยัง ไม่เขาไม่พูดเขาไม่เปิดประเด็นอะไร เจ็ด
อุบัติเหตุในครั้งนี้นะคะทีนี้มันก็มีการตั้งคำถาม
เพราะว่าคนขับเขาอ้างว่าเขาป่วยเป็นโรคลมชัก
ทีนี้ถ้าเราไปดูกฎระเบียบของกรมการขนส่งเนี่ย
นี่เป็นหนึ่งในโรคที่เขาห้ามขับรถนะ
โรคลมชักโรคเบาหวานร้ายแรงโรคความดันโลหิตสูง
คนที่เคยผ่าตัดสมองแล้วก็โรคหัวใจ
โรคลมชักที่ผู้ก่อเหตุอ้างก็อยู่ในห้าโรคที่ห้ามขับรถด้วยนะคะ
นี่ถ้าบังคับกฎหมายกันจริงจังจริงนะ
ผมว่าคนที่จะไม่ได้ใบขับขี่ไม่ได้ใบขับรถในประเทศไทย

ถ้าดูเรื่องของโรคห้าโรคที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอเนี่ยนะคุณวรพร
ว่ากันจริงๆเราก็เคยมีบทเรียนจากเหตุการณ์นี้แล้วนะคะที่ทำให้ มีผู้สูญเสียผู้เสียหายเกิดขึ้นนะคะ ใช่ ครับ